เมื่อราวๆ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา
ที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว
และเป็นที่นิยมของนักลงทุนรุ่นใหม่ทั่วโลกในไทยเองก็เช่นกัน
หากเทียบบัญชีผู้ซื้อขายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับปี สองพัน
ก็นับว่าเติบโตมากกว่าสิบเท่า
แพลตฟอร์มสำหรับเทรดเหรียญดิจิตอล
เพราะหลากหลายธุรกิจเข้ามาจับมือเป็นพันธมิตร

มาเป็นหนึ่งในช่องทางการชำระเงินสำหรับลูกค้าบ้าน

จัดหลักสูตรโครงการเสริมสร้างความรู้
จัดทำหลักสูตรออนไลน์สำหรับผู้ที่สนใจในการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัล
ลงนามสนับสนุนทางการศึกษา
ตั้งเป้ายกระดับความรู้ธุรกิจและเงินดิจิทัล
คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ดีลนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา
แต่จนถึงตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นัก
จนเกิดคำถามที่ตามมาว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่
อีกทั้งสถานการณ์ของตลาดคริปโตตอนนี้ที่กำลังวิกฤตผันผวนเป็นรายวัน
แม้จำนวนผู้ซื้อขายในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลจะเติบโตขึ้น
แต่จำนวนบัญชีแอคทีฟกลับน้อยลง
แต่ในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมาเริ่มมีการกลับมาแอคทีฟมากขึ้น
แต่ความผันผวนของตลาดคลิปโตที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ก็ชวนให้น่าจับตามองว่าดิวใหม่ต่างจะเกิดขึ้นหรือไม่